เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่
คนที่เขาหยุดในช่วงเทศกาลปีใหม่ไปเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ

ขออภัยนะคะช่วงสงกรานที่ผ่านมามีเหตุระทึก

ลงเล่นน้ำและเกือบจมน้ำเสียชีวิต

เปล่านะคะลงไปเล่นกับญาติด้วยนั่นแหละตั้งสี่ห้าคน
แต่ว่าคลาดสายตาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
หันมาอีกทีญาติเห็นน้องกระเสือกกระสน
อยู่ในน้ำดึงมือขึ้นมา
มาที่ชายฝั่งและเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือได้สำเร็จนี่นะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพทางทะเลฉลามขาว
รีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กจมน้ำนะคะทราบชื่อ
ชื่อว่าเด็กชายธนากรอิ๋วสวัสดิ์อายุห้าปีค่ะ
หลังจากที่ญาติอุ้มขึ้นมาจากทะเล

ท่ามกลางนักท่องเที่ยวมามุงดูเป็นจำนวนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
หลังจากนั้นรถกู้ชีพเทศบาลเมืองแสนศุกร์
ทำการส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
ล่าสุดน้องอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ไปสอบถามคุณย่าของน้องคนนี้
ก็คือนางสุปันอิ๋วสวัสดิ์อายุห้าสิบสามปีนะคะ
เหตุการณ์มันเป็นไงเป็นไงมาไงคุณย่า
คุณย่าเล่าแบบนี้บอกว่าหลานลงไปเล่นน้ำกับญาติญาติตั้งสี่ห้าคนเนี่ย
และญาติบอกว่าไม่รู้ว่าน้องไปจมน้ำตอนไหน
คือเล่นกันไปอยู่หันมาอีกทีเห็นน้องกระเสือกกระสนอยู่ในทะเล
วิ่งขออภัยนะคะว่ายน้ำไปหาไปดึงมือขึ้นมา
แล้วก็รีบเอาขึ้นฝั่งให้เจ้าหน้าที่
ซึ่งคอยตรวจตราอยู่บริเวณชายฝั่งเข้าช่วยเหลืออีกทีนึงนะคะ

ขึ้นมาครับ แล้วเด็กก็พอขึ้นมาเราก็ตรวจ มีสติดีอะไรดี ก็เด็กจมน้ำมาผู้ปกครองเขาก็หิ้วขึ้นมา เขาแจ้งว่ายังไงบ้าง ตอนที่เด็กขึ้นมามีสติอยู่ไหมคะ ก็เราตรวจดูแล้วก็มีสติ แล้วเราก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรก็หายใจ แล้วเราก็ใช้ออฟแก๊สจับว่าชีพจรก็ขึ้นเรื่อยๆ คนเดียว คุณสมเกียรติเนี่ยนะคะนอกจากเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังแล้ว
ก็ฝากเตือนไปด้วยเตือนไปถึงผู้ปกครองนะคะ
ควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดเนื่องจากช่วงนี้มีเหตุการณ์
จมน้ำเกิดขึ้นบ่อยมากย้ำว่าบ่อยมากนะคะ
ที่ชายหาดบางแสนเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้ถือว่า
เพราะดีที่มีเจ้าหน้าที่ประจำการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่เขาก็มีหอคอยแบบนี้
ลักษณะก็คือไลฟ์การ์ดเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที
ก็ต้องประจำจุดนี้ตลอดเวลาที่มีนักท่องเที่ยวลงเล่น
ส่วนผู้ปกครองเองนะคะอย่าให้คลาดสายตาเลยนะคะ
ส่วนอุปกรณ์การช่วยเหลือต่างหรือว่าอุปกรณ์การเล่นน้ำ
ที่จะทำให้น้องปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพห่วงยาง

ใช่แล้วช่วงนี้หน้าร้อนนะคะหลายคนเนี่ยเด็กมักจะลงเล่นน้ำนะคะ
แล้วก็สถิติไปดูโอ้โหเด็กไทยเสียชีวิตจากการลงเล่นน้ำ
จมน้ำเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะคะฝากกันด้วยนะคะ